เรื่องราวของน้องใบหม่อนนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้
น้องเขาเป็นนักเรียนนะฮะกำลังเดินข้ามถนนที่ทางม้าลาย
ย้ำว่าทางม้าลายนะคะ ถูกต้องเจอรถจักรยานยนต์
ฝ่าไฟแดงไปชนน้องอย่างจังอาการสาหัสนะฮะที่นครปฐม
และล่าสุดน้องก็เสียชีวิตนะครับด้านเป็นผู้เป็นแม่ครอบครัวบอกว่า
โหสิกรรมแล้วกันไม่อยากให้ลูกมีบาป
แต่ว่าตอนนี้คู่กรณียังคงเงียบหายอยู่นะฮะไร้วี่แววไปร่วมงานศพนะครับ
นางหนึ่งฤทัยตันตสิรินนะฮะซึ่งเป็นแม่ของน้องใบหม่อนนะฮะ
รวมทางญาติญาติก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐม
ไปติดต่อขอรับศพนางสาวฮาไทยพัฒน์ ตันติ ตันตะสิรินนะฮะ
หรือว่าน้องใบหม่อนอายุสิบห้าปีนักเรียนชั้นมสี่
วิทยาลัยนาตสินสถาบันบัณฑิตพัฒนาศิลป์ศาลยานะครับ
ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมได้เห็นคลิปนี้ไปแล้ว
ตั้งแต่ยี่สิบสองมกราคมนะฮะคนขี่รถจักรยานยนต์ก็คือ
นายมักควัฒน์ จันภัยจิตอายุยี่สิบเอ็ดปี
ขี่รถฝ่าไฟแดงพุ่งชนน้องใบหม่อนอย่างจังลากร่างไปไกลกว่ายี่สิบเมตร
น้องใบหม่อนกำลังเดินข้ามทางมาลายกับเพื่อน ค่ะ
อย่างที่บอกไปตั้งแต่ ยี่สิบสอง มกราคมภาพตอนนั้นน่ากลัวมาก
น้องโดนชนแล้วแบบชักเกร็งอยู่กลางถนนแบบนั้นนะฮะ
เพื่อนก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ตอนนั้นบาดเจ็บสาหัสสมองตายนอนไม่รู้สึกตัวแล้วก็เสียชีวิตอย่างสงบตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
แม่บอกว่าเขาได้นำชุดคล้ายกับชุดเต้นบาเล่สีชมพู
ที่น้องต้องเดินทางไปแสดงโชว์ในจังหวัดนครศรีธรรมราชมาสวมใส่ให้กับน้องเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
แล้วก็จากนี้ไปขอให้ลูกไปสู่พบภูมิที่ดีมีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์ตามที่น้องตั้งใจหรือฝ่ายฝันไว้
จนกระทั่งมาถึงวันนี้สิบกว่าวันน้องเสียชีวิตก็ยังหายเงียบไม่มีวี่แววติดต่อเข้าไปร่วมงานศพแต่อย่างใด
ถ้าคู่กรณีจะขอขมาศพก็พร้อมแต่ขอให้มาด้วยความจริงใจได้ไหม
ไม่ใช่แบบกระแสสังคมกดดันแล้วมาอย่างนี้อยากให้จริงใจแล้วมานะครับ
นอกจากนี้เนี่ยก็ยังขอโหสิกรรมให้กับคู่กรณีทุกอย่างแล้วกัน
เนื่องจากว่าไม่อยากให้มีบาปเนี่ยติดตัวน้องใบหม่อนไป เพราะว่าน้องเนี่ยเหมือนนางฟ้าของแม่
พร้อมกับขอวอนสังคมให้มีน้ำใจแล้วก็อย่าเร่งรีบจนเกินไปในการใช้รถใช้ถนน
เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดความสูญเสียกับผู้อื่นได้แบบน้องใบหมดนะครับ
และอยากให้ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใครอยากให้เป็นเหตุการณ์สุดท้าย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้จุดนี้ต้องมีสะพานลอยเพื่อนักเรียนเอาไว้ข้ามถนน
เพราะณตอนนี้ไม่มีนะครับเด็กคนอื่นจะได้ไม่ต้องมาเสี่ยงแบบนี้อีก
แม้สะพานลอยแห่งนี้จะแลกมาด้วยชีวิตของน้องใบหม่อนก็ตามนะฮะ
ไปฟังเสียงของคุณแม่กันหน่อยนะครับ
แม่ขอให้เขาไปเกิดในที่ที่เขา อยากให้เป็นอย่างที่เขาเคยเขียนไว้มีครอบครัวที่อบอุ่น อยู่กันพร้อมหน้าครบทุกคน เขาเขียนไว้ในเขาเรียนวิชา
แนะแนวค่ะเขาก็มีให้เขียนพวก เป้าหมายของชีวิตแล้วก็ จำแม่จำหัวข้อไม่ได้แต่เขาเขียนว่าเขาอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น
ก็ไม่เป็นไรค่ะแม่เชื่อว่าใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้น
ก็แล้วแต่ดุลพินิษฐ์เขาเลยค่ะของนี้อยู่ที่จิตสำนึก
ทุกอย่างมันอยู่ที่จิตสำนึกของแต่ละคนอยู่แล้ว
ถ้าเขามาคุณแม่จะโอเคไหม
ได้ค่ะแม่ไม่ว่า แต่ถ้าขอให้มาด้วยความจริงใจ
หัวเราะแห่แล้วมายื่นกระเช้าให้แม่ไม่อยากได้
แม่ก็ต้องโหสิกรรมให้เขาอะค่ะ
เพราะว่าแม่ไม่อยากให้บาปติดตัวลูกแม่
เขาเหมือนเขาเหมือนนางฟ้าสำหรับแม่
ถ้าเขาไปก็ขอให้เขาไปโดยปราศจากบาปใด
เพราะว่าแม่ว่าเขาทำบุญไว้เยอะแล้ว
ทำให้มีสะพานลอยขึ้นมาได้เพื่อเด็กอีกหลายคนไม่ต้องเสี่ยงชีวิตเหมือนเขา
สะพานลอยที่แลกมาด้วยชีวิตลูกของแม่เอง
โอ้โหประโยคสุดท้ายนี่คือแบบ

สะพานลอยที่แลกมาด้วยชีวิตจากลูกของแม่เอง
จะมีแค่บ้านเราไหมคะที่ต้องสร้างสะพานลอยทับทางม้าลายเนี่ย
นั่นสิครับมันเป็นไปได้ไหมที่ทุกโรงเรียนจะต้องจะทำไว้เลยได้ไหมสะพานลอยเนี่ย

จริงอยากให้คนที่ใช้รถใช้ถนนมีจิตสำนึกมากกว่านี้มากกว่านะคะ
แต่สิ่งที่มันน่าเจ็บช้ำกว่านั้นคือหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ย
เหมือนครอบครัวของคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
บอกว่าน้องใบหม่อนเล่นมือถือขณะที่ข้ามถนน
แต่ว่าจากคลิปที่เราดูไปแล้วน้องไม่ได้จับมือถือเลยนะ

น้องเขาก็เดินข้ามทางมาลายปกติ
แต่เขาเนี่ยคนขี่เนี่ยฝ่าไฟแดงมานะครับ

เขตบางขุนเทียนก่อนที่จะมีพิธีชาปนกิจศพต่อไปนะครับ
ส่วนความคืบหน้าของคดีทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกสุธีพรมมาลี
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรพุทธมนตรบอกว่า
ก็แจ้งข้อหานายมักควัฒน์ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์
จากเดิมเขาโดนข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้น้องเสียชีวิตก็ต้องเปลี่ยนเป็นข้อหาขับรถประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งขณะนี้ผู้ก่อเหตุถูกส่งตัวไปฝากขังต่อสารแขวงจังหวัดนครปฐม
ตามกระบวนการทางกฎหมายแล้ว
ก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการนะครับ
ถือว่าคุณผิดคุณขี่รถฝ่าไฟแดงมา